พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุนะคะปฏิหารมีจริงค่ะ
หนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปีปั่นจักรยานตัดหน้ารถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
แบบกระชันชิดกระทันหันคุณคิดว่ารถพ่วงหนักจะเบรกทันไหม
เบรกไม่ทันค่ะกลายเป็นว่าชนนะคะแล้วเห็นไหมคะ
จักรยานไปมุดอยู่ใต้ท้องรถแบบนั้น
ถามว่าคนปั่นจักรยานจะเป็นไงบ้าง

หลายคนคิดในใจตั้งคำถามแล้วแหละ

เสียใจด้วยนักข่าวของเราไม่ได้ถามมา

ล้อบิดงอเป็นเลขแปดแบบนี้ไปซุกอยู่ใต้รถพ่วง
ใครเห็นก็คงคิดเหมือนกันแหละค่ะไม่น่าจะรอด
แต่ปรากฏว่าคนปั่นจักรยานคือนายปียะใจดำเนี่ยนะคะ
ใจคำอายุยี่สิบแปดปี
เขาลุกขึ้นยืนอยู่ริมถนนในสภาพแทบไม่มีร่องรอยการบาดเจ็บอะไรเลยอะเนี่ย
ขณะที่การชนรถพ่วงมีรอยยุบเสียหายนะคะ
เสียดายอย่างมากผู้สื่อข่าวของเราไม่ได้ถามเจ้าตัวว่ามีอะไรดี
ถึงรอดราวกับปฏิหารแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ทางคู่ขนานถนนมิตรภาพช่วงหลักกิโลเมตรที่หก
เจ็ด หน้าห้างโรบินสันสระบุรีก่อนเข้าถนนบายพาสเลี่ยงเมืองค่ะ
ทีนี้เราไปถามคนขับรถพ่วงชื่อว่าคุณวิชัยพยาว
เล่าบอกว่าขับรถเพื่อไปขึ้นหินที่หน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี

รถจักรยานนะคะปั่นตัดหน้ากระทันหันกระชันชิด
ไม่ทันก็เลยพุ่งชนอย่างจัง
จนรถจักรยานเนี่ยมุดเข้าไปใต้ท้องรถตอนนั้นคิดว่าเหยียบแล้วทั้งรถทั้งคนนะคะ
แต่พอจอดรถลงมาดูพบแต่ซากจักรยานแต่คนปั่นมายืนอยู่ริมถนนนะคุณ
โชคดีเหลือเกินนะคะเคราะห์ดีเหลือเกินที่ ไม่เจ็บหนักหรือว่าถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ